เกินสองเก้าแปด อืมอ๋อตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
บางท่านเซวันต่อแล้วเป็น เรื่องการเก็บ

ถอยเหรอ ใช่แบบ แล้วพี่ถอยถอยรถออกใช่ไหม

กลัวว่าทับหลังเขาผมก็เลยเหลือบหน้าไปว่ากลัวทับเขา